โอ้โห ไปเจอศพฮะ ไปเจอศพครูที่เพิ่งจะบรรจุด้วยนะครับ
อยู่ริมทะเลที่เขาสามมุกคุณผู้ชม มีรอยกระสุนอยู่กลางศีรษะเขา
ค่ะแล้วมีปืนตกอยู่ข้างตัวเขาแต่ตำรวจยังไม่สรุปนะครับ
ว่าเขาฆ่าตัวตายฮะเอาละสิแล้วมันเป็นเหตุอะไรอะ
ตำรวจสพแสนศุกร์ครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ริมทะเล
ตรงนี้คือถนนรอบเขาสามมุกครับเป็นจุดชมวิวด้วย
ที่ตะบนแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับที่เกิดเหตุพบศพนายสิริคุปจันแจ้ง
อายุสามสิบสองปีเขาเป็นครูของโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาครับ
เพิ่งจะบรรจุครูเป็นครูวิชาสังคมศึกษานะครับเสียชีวิตในสภาพสวมแว่นตา
เสื้อยืดสีฟ้าสวมกางเกงสแล็กสีดำครับ
ที่ไหล่นี่ยังสะพายกระเป๋าสีน้ำเงินอยู่เลยนะส่วนที่กลางศีรษะ
คุณผู้ชมกลางศีรษะมีรอยถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ข้างตัวเขาเจอปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งกระบอกครับในลักษณะ
ไกลปืนเนี่ยยังค้างอยู่ นอกจากนี้นะครับ
ยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีกหนึ่งปลอกนะครับ บนถนนเจอรถเก๋ง
จอดดับเครื่องอยู่ ไปสอบถามนายสมภพเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตการศึกษาในพื้นที่ก็เล่าบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะบรรจุครูนะที่โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาเนี่ย
วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองเนี่ย ก็เลยไม่รู้สาเหตุนะครับ
เพราะผู้เสียชีวิตไม่เคยเล่าถึงปัญหาหรือว่าเคยมีศัตรูที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ชีวิตก็ใช้ชีวิตแบบนะครับราบเรียบไม่ได้มีอะไรนะครับ
ที่มันผิดสังเกต ไม่เชื่อว่าผู้เสียชีวิตจะฆ่าตัวตายครับ
มาเนี่ยครับ ใช่ครับ แล้วคิดว่าประเด็นการตายเขา

เดินเลย มันร้อน ครับ เอา

ส่วนประเด็นที่พบรูกระสุนที่กลางศีรษะเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไหมที่จะยิงตัวเองอะ
นะครับยิงยังไงให้ให้รูกระสุนอยู่กลางศีรษะได้
เรื่องนี้นะครับแพทย์ระบุว่าอาจจะเป็นไปได้นะ
หากยกปืนขึ้นสูงแล้วเหนียวไกลครับคุณผู้ชม

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งนะครับทั้งปมฆ่าตัวตายหรือว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดต่อญาตินะครับเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมจะคลี่คลายคดีครับ
ค่ะ